คุณผู้ชมครับมีคุณแม่คนหนึ่งไปขอความช่วยเหลือจากทางสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ที่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐเป็นผู้ก่อตั้งเพจนะครับ
เพราะว่าลูกชายอายุสามปีแปดเดือน มีอาการไข้ขึ้นสูงก็พาไปส่งโรงพยาบาล
คือถึงมือหมอแล้วก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยนะ อืม
อยู่โรงพยาบาลได้สามวันลูกเสียชีวิตนะฮะ
ท่ามกลางความคาใจของเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คุณแม่ก็คือคุณซายนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับ
ถือรูปของน้องหอมแดงลูกชายวัยสามปีแปดเดือนที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
คุณซายบอกว่าเมื่อยี่สิบสองธันวาคมนะฮะปลายปีที่ผ่านมา
คืนนั้นตอนกลางคืน ลูกชายคือน้องหอมแดงมีอาการไข้ขึ้นสูงมีผื่นตามตัว
จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นยี่สิบสามธันวาคม ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นลูกชายไข้สูงถึง สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา หมอเจาะเลือดไปตรวจ
วันต่อมาคือยี่สิบสี่ธันวาคม น้องหอมแดงก็ยังไข้ขึ้นสูงไข้ยังไม่ลด
หมอเจาะเลือดไปตรวจอีกสองครั้งแล้วก็เอาอุจจาระไปตรวจด้วย
ช่วงบ่ายสอง น้องหอมแดงมีอาการชักเกร็งตาเหลือกน้ำลายไหล
แม่รีบแจ้งพยาบาลให้มาช่วยดู คุณแม่บอกว่าพยาบาลมาดู
แล้วบอกว่าน้องไม่ได้ชัก แค่เกร็งเฉยไม่ต้องกังวลอะไร
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงน้องหอมแดงยังชักอยู่นะฮะยังตาค้างอยู่ถ่ายเหลวด้วยอาเจียนเป็นเลือดด้วย
คุณซายบอกตัดสินใจอุ้มลูกนะออกจากห้องไปอีกห้องนึงเลย
คือห้องนั้นมีพยาบาล พอไปถึงเจอพยาบาลพยาบาลเท้าคางมองเด็ก
พยาบาลอีกคนนึงเอาไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาส่องที่ตาเด็ก
ซึ่งตอนนั้นลูกชายมีอาการน้ำลายฟูมปากแล้วด้วย
จนกระทั่งหกโมงเย็นมีหมอมาตรวจนะฮะ
แล้วหมอก็แจ้งว่าเป็นอาการชักแล้วก็สั่งฉีดยาให้เด็ก
ปรากฏว่าน้องเนี่ยสุดลงนะฮะถึงขั้นไม่ได้สติแล้วก็อาเจียนเป็นเลือด
สุดท้ายคุณซายตัดสินใจขอย้ายโรงพยาบาล
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าย้ายไม่ทันแล้วในวันนี้
ต่อมาแพทย์นะฮะให้แม่เซ็นเอกสารให้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
จนกระทั่งถึงสามทุ่มครึ่งในวันนั้นยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับ
แล้วหมอก็แจ้งอาการบอกว่าหัวใจลูกชายหยุดเต้นไปหกนาที
แต่ปั๊มหัวใจกลับมาได้และต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด
คุณซายก็ขอย้ายโรงพยาบาลอีก หมอก็บอก อนุญาตให้ย้ายไม่ได้
คือตอนบ่ายก็ขอย้ายมารอบบอกย้ายไม่ทันแล้ววันนี้
วันรุ่งขึ้นยี่สิบห้าธันวาคมคุณซายบอกว่า หมอเนี่ยมาแจ้งนะครับ
ว่าน้องหอมแดงหัวใจหยุดเต้นสองสามครั้งอีกแล้วนะฮะ
แต่ก็ปั๊มคืนมาได้นะครับ

มันเลยเข้าสู่ยี่สิบห้าธันวาคมแต่มันคือคืนเดียวกันนั่นแหละ
จนถึงเช้ามืดตีสี่หมอมาอัปเดตอาการลูกชาย
บอกว่าตอนนี้อาการคงที่ คุณแม่จะกลับไปพักที่บ้านบ้างก็ได้
ถ้ามีอะไรเร่งด่วนจะรีบโทรแจ้ง
คุณซายก็เลยกลับมาที่บ้านตอนตีห้าเพราะมีธุระต้องมาจัดการสะสางด้วย
แล้วก็รีบกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้งในตอนเช้า
จนกระทั่ง สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะหมอเนี่ยมาแจ้งว่าตอนนี้ลูกหัวใจหยุดเต้นอีกหกครั้งนะ
ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่รักษาไป แล้วซี่โครงซ้ายก็หักไปหนึ่งซี่
สภาพตอนนั้นลูกชายนอนน้ำตาไหลแล้วมีเลือดออกมาที่ปากโดยไม่ได้สติ
จากนั้นช่วงบ่ายยี่สิบห้าธันวาคมนะครับมีหมออีกคนนึงมาแจ้งบอกหัวใจของลูกชาย
เนี่ยหยุดเต้นเป็นระยะอีกแล้ว โดยเปลี่ยนที่เปลี่ยนยาที่ฉีดให้นะฮะแต่
จรก็ยังอ่อนมาก แต่ซี่โครงไม่ได้หักเหมือนกับที่หมออีกคนนึงบอกไว้นะหมออีกคนนึงมาตรวจบอกซี่โครงไม่ได้หัก จน สิบเจ็ดนาฬิกา หมอมาตรวจแล้วบอกว่าน้องหอมแดงลูกชาย
เป็นโรคเกี่ยวกับไตนะฮะเป็นโรคไตระยะที่สาม
แล้วก็ทางโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ไม่มีเครื่องฟอกไตสำหรับเด็กด้วย
ถ้าจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น ก็ไม่สามารถทำได้
เพราะตอนนี้เด็กชีพจรต่ำมากหัวใจหยุดเต้นบ่อย
จนค่ำฮะสิบเก้านาฬิกาวันนั้น หมอออกมาแจ้งบอกให้ญาติทำใจ
ล่าสุดเพิ่งปั๊มหัวใจเด็กไปอีก เกินสามสิบนาทีด้วย
แต่ชีพจรก็ยังไม่กลับมาจนกระทั่งลูกชายเสียชีวิตลงในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
ของวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้วหกห้า
ซึ่งคุณซายบอกว่าเอกสารที่ทางโรงพยาบาลให้มานะฮะเกี่ยวกับใบมรณบัตร
ระบุแค่ว่าเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
การรักษาลูกชายนี่แหละ ว่าทางโรงพยาบาลทางหมอเนี่ยตัดสินใจล่าช้า
โดยเฉพาะพยาบาลเหมือนกับไม่สนใจชีวิตลูกของเธอเลย
แล้วก็ยังไม่ได้คำตอบด้วยว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะอะไร

อยากทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของลูก
ว่ามันเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนไหนเพราะอะไรถึงเสียชีวิต
และทางโรงพยาบาลจะรับผิดชอบอย่างไร
หลังจากที่ น้องหอมแดงเสียชีวิตนะครับ
ธันวาคมนะฮะเด็กเสียชีวิตยี่สิบห้าธันวานะค่ำ
วันต่อมายี่สิบเจ็ดธันวาคมหกห้าคุณซายบอกทางโรงพยาบาลติดต่อมาบอกให้เข้าไปพูดคุย
แต่แจ้งว่าไม่สามารถเยียวยาได้นะเพราะไม่มีงบตรงนี้
แล้วก็ส่งตัวแทนมาร่วมที่งานศพของลูกชาย
นำพวงหลีดมามอบให้พร้อมกับมีซองใส่เงินห้าพันบาทเอามามอบให้
คุณซายก็เลยยิ่งเกิดคำถามว่าชีวิตลูกชายเธอเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบเลยเหรอ
สภาพจิตใจตอนนี้เธอย่ำแย่มากเต็มไปด้วยความสงสัย
อยากฝากถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนว่าชีวิตของคนไข้ทุกคนมีค่า
ตายกันได้ครั้งเดียว อยากให้ให้ความสำคัญกับทุกชีวิตอย่าทำให้กับเป็นเหมือนของเล่น
ถ้าเป็นความผิดของทางเขาจริง เขาจะทำยังไงเราต่อรับผิดชอบกับเรายังไงเพราะลูกเราเสียไปแล้ว แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผิดก็ให้เขาเอาหลักฐานตรงนั้นมาแล้วก็จะไม่ได้ไปก้าวก่ายของเขาแล้วเราก็คือเราจบเราสบายใจแล้วเราเราอยากทราบในสิ่งที่เราอยากรู้แล้วชีวิตคนนะคะตายได้ครั้งเดียวค่ะช่วยให้ความสำคัญกับชีวิตหน่อยถึงเราไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียง
หรืออะไรก็คือชีวิตนะคะมันตายเหมือนกันก็จริงแต่ไม่ได้ควรไปไวขนาดนี้อย่าทำชีวิตเหมือนของเล่นค่ะ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดที่คุณแม่ของน้องไปร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
ว่าหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ได้รับปากกับแม่ของน้องหอมแดงว่าจะประสานไปยังโรงพยาบาลให้จะหาคำตอบให้กับคุณแม่ให้ได้
อีกส่วนหนึ่งก็จะประสานไปยังสปสชเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตต่อไป
โรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ยคุณเอกพบบอกว่าความจริงแล้วโรงพยาบาลแห่งนี้ เพจสายไหมต้องรอด ก็ประสานงานทำงานร่วมกันอยู่บ่อยครั้งนะ
เวลามีเคสมีเหตุฉุกเฉินมีอุบัติเหตุมีเหตุการณ์ความช่วยเหลือต่าง ซึ่งก็ได้รับการประสานงานแล้วก็ดูแลรักษาคนไข้เป็นอย่างดี
เหตุการณ์ในครั้งนี้เชื่อว่า ทางโรงพยาบาลก็อาจจะพยายามช่วยเหลือหรือว่าทำดีที่สุดแล้วแต่เรื่องของการแจ้งญาติ หรือการประสานงานการชี้แจงต่างๆเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ชัดเจน
หรือถ้ามันมีความผิดพลาดบกพร่องเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยโรงพยาบาลควรไปตรวจสอบให้ชัดเจนแล้วมาแจ้งญาติให้เขาเข้าใจคุณเอกภพบอก
แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทำเต็มที่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคำตอบที่คุณแม่ต้องการก็เป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าลูกเขาเสียชีวิตทั้งคนเนี่ยก็อยากจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยให้ความกระจ่างสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าลูกไปรักษาด้วยอาการมีไข้นะครับและไปนอนอยู่โรงพยาบาลเพียงแค่สามวันแล้วเสียชีวิตเนี่ย มันไม่มีใครต่อให้ไม่ใช่แม่เป็นผมเองเนี่ยผมก็ต้องหาคำตอบให้ลูกผมให้ได้
เราก็สอบถามไปทางโรงพยาบาลแล้วนะครับ ทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะขอ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ทราบคำตอบก่อนแล้วจะประสานแจ้งไปยังครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มาฟังคำชี้แจงจากทางผู้บริหารของโรงพยาบาล ค่ะ อืมแหมวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเด็กๆเยอะเลยนะคะ